คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุระทึกไฟไหม้รถเก๋งติดแก๊สกันหน่อยนะครับ
หน้าร้านขายรถมือสองชื่อดังในจังหวัดอุบลราชธานี
เจ้าของร้านเนี่ยเห็นเลยรีบเลยฮะ
ให้ชาวบ้านช่วยกันเอาถังดับเพลิงนะครับ
ไปช่วยกันดับไฟแต่ไม่สำเร็จ
แล้วก็รถดับเพลิงช่วยฉีดน้ำได้ทัน

มันยังไม่มันยังไม่ดับนะน่ะ โทรเรียกรถดับเพลิงหน่อย
นี่แหละฮะเป็นช่วงนาทีที่ถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะครับ
ระบุว่าเกิดขึ้นบนถนนชายางกูลขาเข้าในอำเภอเมืองอุบลราชธานี
กว่าจะดับไฟที่ไหม้ห้องเครื่องได้สำเร็จนะฮะต้องใช้เวลากว่า สิบ นาที
แม้จะคอยฉีดน้ำเลี้ยงแต่ไฟยังลุกไหม้ขึ้นหลายรอบนะครับ
สอบถามผู้โพสต์คือนางเมวดีจุลทัศน์เป็นเจ้าของร้านขายรถมือสอง
จอดอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านแล้วก็มีควันพุ่งออกมาจากห้องเครื่อง
ก่อนที่คนขับจะรีบหนีออกมาจากรถ พนักงานจึงรีบนำถังดับเพลิงเนี่ยไปช่วยกันดับไฟนะฮะ
แต่ไม่สามารถดับเองได้ก่อนที่รถดับเพลิงเทศบาลจะเข้ามาช่วยเหลือครับ
รถยนต์คันนี้ติดตั้งระบบน้ำมันและก็แก๊สคู่กันไปนะฮะ
ส่วนสาเหตุนั้นทางตำรวจก็คาดว่าระบบไฟฟ้ามาขัดข้องจนลุกลามไปติดติดเชื้อเพลิง
และเจ้าของยอมรับว่าไม่ได้ตรวจสอบระบบแก๊สที่ติดตั้งมาเป็นเวลานาน
ส่วนที่นำมาโพสต์เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนใช้รถติดแก๊ส
ให้มันตรวจสอบระบบอย่างต่อเนื่องด้วยนะฮะอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับ